เรื่องค่าสินสอดนี่เป็นประเด็นระดับชาติเลยนะคะ

เพราะว่าคุณแม่หน่อยไปออกรายการรายการนึง
เขาก็ถามมาถึงเรื่องประเด็นเรื่องค่าสินสอด
คุณแม่บอกว่าก็รอวัดใจจากสารวัตรหมีค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เองก็เลี้ยงลูกมาแบบนางฟ้า

บางคนก็วิจารณ์ดีบ้างวิจารณ์ใหม่ดีบ้าง
และเพื่อเคลียร์ชัดไปเลยค่ะคุณค่ะให้หายคล่องใจ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐขอเปิดใจคุณแม่หน่อย
นวลนงแบบสดตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะคุณแม่หน่อย คุณแม่หน่อยเป็นยังไง

ประเด็นที่คุณแม่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
ว่าคุณแม่เนี่ยเลี้ยงน้องแพนมาแบบนางฟ้า
คือจริงแล้วคุณแม่เนี่ยอยากจะสื่อสารแบบไหน
ไปถึงคนฟังหรือว่าคนที่ได้อ่านข่าวกันคะคุณแม่
ใช่ขอบคุณมากเลยนะคะ
คือคุณแม่เองเนี่ยเรานึกถึงว่า
เวลาเรามีลูกทุกคนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงอะนะคะ ค่ะ
เราก็จะเลี้ยงลูกเราเปรียบเทียบว่า
การเลี้ยงลูกของเราเนี่ยคือเราอยากมีลูกมาก
เมื่อมีลูกเราเลี้ยงอย่างดีที่สุด

ในความรู้สึกของเราใช่ไหม คะ ณ ค่ะค่ะ อื ม
เมื่อวันหนึ่งสิ่งที่เราคาดหวังในตัวลูก
ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเนาะ
ก็คือขอให้ลูกเป็นคนดีเนาะ ค่ะ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของโรงเรียนของสังคมค่ะ
แล้วก็ได้เอ่อทำงานที่ดีเรียนที่เรียนที่ดีอยู่ในที่ที่ดีอะเนาะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือลูกก็ได้คู่ครองที่ดี
ใช่ไหมแต่การได้คู่ครองที่ดีเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับเขาทั้งสองคนแหละ
ใช่ไหมว่า จะเออเขาจะเขาทั้งสองคนเท่านั้นที่จะรู้ ค่ะ

ส่วนในเรื่องที่เราจะไปหมายมั่นว่า
เราจะต้องเราเลี้ยงลูกมาอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นค่าสินสอดเนี่ยจะยังไง
แม่คิดว่าทุกครอบครัวโดยเฉพาะ
สมมุติเขา ให้จบในวันนั้นจะรู้ว่า ค่ะ
ที่แม่พูดในทั้งหมดเนี่ย
เราซึ่งมีความรักใครชอบพอกัน
ให้ความเคารพกันอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ย ค่ะ
เม็ดเงินเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาพูดกันอีกแล้วอะจ้ะ

ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าประเด็นของสินสอด

ไม่ได้เป็นประเด็นหรือว่าไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญ
สำหรับสารวัตรหมีแล้วก็แพนเค้กถูกต้องไหมคะ?
คือในเมื่อเรารักใคร่กันอย่างนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขอ
ก็คือว่าขอให้ลูกมีความเมตตาต่อกันใช่ไหมคะค่ะ
และก็เหนือสิ่งอื่นใด
ถ้าเราจะมีการครองคู่กันขึ้นมาไม่ว่า ใครก็ตามเนาะ อืม

นั่นก็ คือนั่นก็คือ แม่ว่านั่นก็คือสินสอดที่สำคัญในชีวิตละของของ ของลูกเราอะ ค่ะ
ใช่ไหมถ้ามีเมตตาต่อกันแล้วก็มีความขยันนำพากันไปในทิศทางที่ดี
นั่นก็คือคือคำว่าสินสอดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสำหรับทุกคนจะตีกันว่าเป็นเม็ดเงินเสมอไป ค่ะ
ใช่ไหมแต่แม้ว่าเหนือสิ่งอื่นใดในชีวิตที่คนจะอยู่ด้วยกันได้ก็คือ
ต้องมีคุณธรรมค้ำจุนกันนะ
แล้วก็มีความเมตตากรุณาต่อกัน
คู่ชีวิตก็จะยั่งยืน
แล้วก็เหมือนกับเป็น สินสอดที่จะประคับประคองกันไปเนี่ย
แต่เมื่อไหร่ ที่เราตีค่าตัวเองกันเป็นเม็ดเงิน ค่ะ
แต่บางคนเนี่ย บางครอบครัวเนี่ย ค่ะ
ก็เขาก็สามารถที่จะ
เขาเรียกว่ามีเมตตากันด้วย

มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดหรือถูกที่เราจะ

ฉันขอเข้าเรื่องเลยขวัญขอเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ

น้องแพนก็มีคู่แล้วนะคะ
สารวัตรหมีก็คบกันแบบเปิดเผย
ภายใต้การดูแลของคุณแม่อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
มีการคุยเรื่องสินสอดทองมั่นกันหรือยังคะ
ระหว่างครอบครัวทั้งสองฝ่ายแบบนี้ค่ะ
มีเลยจ้ะไม่มีเลยจ้ะ

คุณแม่คะ ตอนนี้เนี่ย
กระแสบนโลกโซเชียลค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ดุเดือด

คุณแม่เลี้ยงแพนเค้กมาแบบนางฟ้า

ทางด้านสารวัตรหมีคุณแม่เขาก็เลี้ยงมาเป็นอย่างดี
ทีนี้เนี่ยเราเองเป็นผู้ติดตามข่าวเสพข่าว

ซีเรียสไหมกับกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ไม่เลย เพราะว่าก็อยู่ที่ใครจะคิดหรือว่า
พิจารณากับการ สื่อสารในตรงนั้นนะเนาะ
เพราะบางคนก็อาจจะฟังไม่จบไม่ได้ดูทั้งหมดที่เราพูดใช่ไหม
เออก็ฝากด้วยว่า
พิจารณาข่าวสารที่เราได้รับกันนิดนึงอะเนาะ
แล้วก็เราเลี้ยงลูกมาด้วยความรักและก็
ใช่ไหมมีลูกแม่คิดว่าหลาย ๆ คนคงเข้าใจอะว่า ค่ะค่ะ
เราต้องส่งเขาจนถึงฝั่งใช่ไหม
บางคนถ้าเกิดลูกไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นก็ยังคงอยู่กับพ่อแม่
ต่อไปได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ก็เลยขอความกรุณาว่า
เออเราก็เนาะ ค่ะ
ช่วยกันพิจารณากันนิดนึงอะคือเราไม่ได้มีเจต

เสพข่าวสารแบบหลากหลายมุมหลากหลายมิติให้มากขึ้นเนาะ
ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก
ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก